ทนายโนบิอย่างนี้เนี่ยถือว่ายังไงฮะเขา
ถ้าเขาจะบอกว่าเอาก็คุยกันเองไงแฟนกันคบกันโอนเงินให้กัน
คือถ้าหากฟังจากเรื่องของคุณปีเตอร์แล้วเนี่ย
แล้วก็แถมมีอีกท่านหนึ่งเข้ามาโดยพฤติการเนี่ยเฮ้ยทำไมมันใกล้เคียงกัน
และถ้าหากข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นในลักษณะเดียวกันเนี่ย

เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีเจตนาโดยทุจริตนะครับ

มีการที่จะใช้กลอุบายปกปิดข้อความอะไรก็แล้วแต่
จนทำให้บุคคลอื่นก็คือ ชาวต่างชาติที่หลงเชื่อเนี่ยนะครับ
ได้ไปซึ่งทรัพย์สินเนี่ยลักษณะแบบนี้
ก็จะมีความผิดฐานช่อโกงได้นะครับ

ถ้ารับฟังว่าอย่างนั้นนะครับก็ก็แน่นอน
หลอกไปกี่ครั้งก็หนึ่งครั้ง

ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าคุณปีเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้โง่ครับ
ข้อมูลการแชททั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย

อย่าลืมว่าโปรแกรมแชทมันสามารถบันทึกข้อมูลไว้ทั้งหมดนะครับ
แล้วนะครับทั้งแชทผ่านโปรแกรมทั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะ

ข้อมูลต่างๆที่คุณพูดไว้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้เอกสารต่างๆที่ส่งไป
อย่าลืมครับว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะฮะ
การที่คุณแจ้งบอกว่าคุณอยากมีชีวิตร่วมกันก็ดี
หรือหลักฐานการบอกว่ามีโฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์ต่างๆหรือแบบบ้าน
คุณบอกว่าคุณได้เงินไป สามถึงห้าแสน
แต่ดูจากแชทข้อความนะครับแล้วก็สลิปการโอนที่เกี่ยวเรื่องเฉพาะเรื่องบ้านนะ
ยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ให้เป็นรายเดือนต่างๆนะครับ
มันไม่ใช่แค่สองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสน
ซื้อที่ดินก็สี่แสนแล้วนะครับ
โอนโอนไปทำเรื่องการกู้บ้านอีกเนี่ยมี สองแสนห้า สองแสนห้า
โอนไปเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างน้ำไฟอีกแสนเจ็ด
คือเอาเป็นว่าเขามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเขาโอนมาเยอะ
แค่รวมๆอยู่เนี่ยมันมันเกินห้าแสนครับ

ตามข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้คือสี่ล้านเจ็ดแสน
ทีนี้คุณกันเมื่อวานนี้ที่ไปกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เอาละอันนั้นคือทางวินัยเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่อบจที่สกลนคร
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วยังไงเราจะมีทางไหนต่อ
คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยที่ประสานทนายโนบิเข้ามาเนี่ย
ทนายโนบิเนี่ย ภาคอีสานเนี่ยเขาทำงานช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว นะ ครับ
ทนายโนบิเนี่ยก็เดี๋ยวจะดูแลทางด้านคดีให้นะครับ
แล้วก็ทางสภเนี่ยที่ดูแลเนี่ยเดี๋ยวผมจะประสานเข้าไปด้วย

แล้วเดี๋ยวจะติดตามเรื่อง ของความรวดเร็วด้วย อ่าครับ ข้อหาอะไร
คือตอนนี้เราเรามีการแจ้งความกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในลักษณะของตามข้อที่จริงนี่เลย
ว่ามีการแสดงข้อความที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะครับ
ส่วนข้อหาไหนเป็นพนักงานสอบสวนเป็นคนตั้งเอง
แต่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าทางพนักงานสอบสวนงานเยอะนะครับ
ผมมั่นใจในพยานหลักฐานผมฟ้องตรงก็ได้ผมไม่กังวลเลย
อันนี้คือเพื่อจะเรียกเงินคืนทั้งหมดอย่างที่คุณปีเตอร์บอก
ต้องการเงินคืนทั้งหมดที่ที่ให้ไปอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วไม่ใช่แค่ทางเรานะ ทางคุณโจดี้เนี่ย ครับ

ถ้าเป็นหน่วยงานราชการผมอยากจะฝากบอกหน่อย

ถ้าท่านเป็นแม่ของเมืองแล้วท่านไม่มีอำนาจจะทำ

อย่าปกป้องกันนะว่ากันไปตามถูกตามผิด
เรื่องนี้ถ้าเราปกป้องนะผมจะพูดให้ฟัง
ประเทศไทยเนี่ยจะยิ่งเสื่อมเสีย

เหมือนที่พวกเราออกมาวันนี้ ให้ต่างชาติเขาเห็นว่า อ่า
มันมีคนที่พร้อมจะช่วยชาวต่างชาติที่ถูกกระทำแบบนี้อยู่นะครับ
ผมถามล่าสุดไปยังนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะฮะ อ่า
ท่านนายกชูพงศ์คำจวงบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าทราบเรื่องแล้วแต่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
เป็นหน้าที่ของตำรวจกับอายการในการไปพิสูจน์ข้อกล่าวหากัน

ซึ่งมันจะไปสิ้นสุดที่ศาลเป็นผู้ตัดสิน
ทางอบจสกลนครคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว

และตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องทางจริยธรรม
แต่ไม่มีสิทธิ์ปลดออกจากราชการ
คือถ้านายกอบจจะไปให้ใครออกจากราชการได้เนี่ยข้อหา
เดียวคือเรื่องของการช่อกงเงินรัฐ แต่นี่เป็นเรื่องของการ
ส่วนบุคคลจะไปหลอกลวงอะไรยังไงที่ไปแจ้งข้อหากัน

ทางคดีก็คือไปยื่นทางแจ้งความทางสพสพบ้านดุงนะ ครับ

เธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่า

เพราะโดนความไว้ใจมันก็ไม่
มีเพราะเขาหลอกลวงมาก

นูยเวทโอ๊คไซฮับ

เธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่า
เธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่า
เธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่า

เธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่า

ครับ เวลาผมหมด ค่ะ

ทิ้งท้าย ครับ

ลักษณ์ของคนไทยทั่วโลกผม